คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
มีอุบัติเหตุหนึ่งที่มีการเผยแพร่ภาพในโลกโซเชียล
แล้วก็บอกว่ารถกระบะหรือรถพลิกอัพคันนี้
ขึ้นไปค้างเติ่งอยู่บนนั้นได้อย่างไร

หลายคนสงสัยเมื่อเห็นภาพเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ยังไง
และรถคันนี้ขึ้นไปได้ยังไง
ในเมื่อถนนเส้นนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย
พพนหนู ห้าห้าหนึ่งเจ็ด นครราชศรีมา
ประสบอุบัติเหตุอย่างเหลือเชื่อบนถนนมอเตอร์เวย์

จุดเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็สร้างความประหลาดใจแล้วครับ

รวมถึงชาวโซเชียลต่างตั้งคำถามว่า
รถกระบะคันนี้ไปอยู่บนถนนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างได้อย่างไง
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกออกตกใจคนขับรถกระบะเนี่ยคุณ
นอนแบบนั้นแต่จริงว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราตรวจสอบเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นจริงครับเมื่อช่วงเย็นของวันที่ห้าพฤษภาคม
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
รถกระบะคันดังกล่าววิ่งขึ้นไปบนถนน
มอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชศรีมา

ช่วงบริเวณบ้านกุฎน้อยตำบลกุฎน้อย
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
และทำให้รถกระบะ ตกค้างอยู่ตรงร่องกลางถนนแบบนี้นะครับ
ความสูงจากพื้นด้านล่างประมาณหกเมตร
โอ้โหหลายคนบอกโชคดีที่ไม่ตกลงไปที่พื้นนะนะ
ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นชายคนขับรถหนึ่งคนนี่แหละครับ
นอนอยู่ตรงนี้อายุหกสิบปีเป็นข้าราชการบำนาน
ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วนะครับ
ร้อยตำรวจเอกวิสานสาราแดงพนักงานสอบสวนสพศรี
คิ้วจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยครับว่า

ขับขึ้นไปบนถนนมอเตอร์เวย์ที่กำลังมีการก่อสร้างแห่งนี้
เนื่องจากบางช่วงของถนนไม่ได้มีเครื่องกั้นทางบอกไว้
รถยนต์สามารถวิ่งขึ้นไปบนถนนมอเตอร์เวย์ได้
คนขับไม่ชำนาญเส้นทางแน่นอนแล้วครับ
ขับรถวิ่งขึ้นไปบนถนนแห่งนี้
ก่อนจะขับตกลงไปกลางร่องอย่างที่เห็น

แล้วก็วันนี้เองเจ้าหน้าที่จะเดินทางไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
ถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลกันอีกครั้ง
ส่วนเส้นทางตรงนี้ก็คงต้องมีเครื่องกั้น
เครื่องขวางแล้วก็ป้ายเตือนไว้ให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ